มาที่จังหวัดสุราธานีคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจตอนนี้กำลังไล่ล่าตัวผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบปีนะคะ
ไปอุ้มลักพาตัวเด็กชายวัยเก้าขวบหายไป
เพราะว่าแม่เนี่ยเขาไปจับได้ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไปกระทำอนาจารย์ลูกของเขาสองคน
ไม่ได้พาตัวไปอย่างเดียวโอ้ไปทำอย่างนี้ด้วยเหรอ
คือเขาจับได้คือไปทำอนาจารย์ลูกเขา
พอเขาจับได้เนี่ยก็อุ้มลูกเขาแล้วหนีไป
ล่าสุดเนี่ยพบเบาะแสแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
เมื่อวานนี้มีคนโพสต์คลิปขอความช่วยเหลือช่วยติดตามหน่อยค่ะ
ลูกหายลูกอายุเก้าขวบถูกในเล็กอายุประมาณยี่สิบปี
ชวนขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วหายไปจากบ้านเกาะซ่านที่อำเภอพระแสงตั้งแต่ตอนเย็นวันที่หกกุมภาพันธ์นะคะ
ลุงของเด็กบอกว่าผู้ชายคนนี้คือในเล็ก
ในเล็กเนี่ยคือมาขอข้าวขอน้ำที่บ้านแม่
พ่อแม่ของเด็กคนนี้กินพ่อแม่ ก็เห็นว่าลำบาก อ่า
ก็เลยให้พักที่บ้านพักไปสี่เดือน
ก็เลยไล่ออกไปเมื่อสี่วันก่อน
ปรากฏว่าพอวันที่หกกลับมาอีก
เนี่ยค่ะกำลังตามล่าตัวผู้ชายคนนี้อยู่นะคะ
ตำรวจสพบังสวรรค์สุราธานี
วันนี้ก็เชิญพ่อแม่ของเด็กแล้วก็ลุงของเด็กมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แม่ให้การบอกว่ามีลูกสามคนแล้วลูกคนกลางอายุหกขวบเนี่ยมาบอกแม่
บอกว่าถูกผู้ชายคนนี้เนี่ยกระทำอนาจารย์ลูกชายคนโตก็โดนเหมือนกันนะคะ
เพราะอยู่ด้วยกันตอนที่เขาทำนั่นแหละก็เลยให้นายเล็กออกไปจากบ้านคือไล่ไป
ไปฟังกันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะล่าสุดคุณผู้ชมค่ะเมื่อตอนบ่ายสองโมงที่ผ่านมานะคะได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ในอำเภอศรีเกาจังหวัดตรังบอกเห็นในเล็กค่ะ
เห็นในเล็กกับน้องเอกำลังโบกรถตู้อยู่ที่แยกควนกุลอำเภอศรีเกาจังหวัดตรัง
ตอนนี้ตำรวจนำกำลังไปค้นหาแต่ยังไม่เจอนะคะ
แต่ว่าพบรถมอเตอร์ไซคันที่ในเล็กเนี่ย
พาน้องเอหนีจอดอยู่ใกล้กับแยกควนกุล
แล้วก็ไปเจอนี่ค่ะถุงใส่เสื้อผ้าของน้องเออยู่ใกล้กันด้วย
ใช่แล้วนะคะใช่เลยนะคะตำรวจก็เร่งไล่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ไล่ต่อไปค่ะว่าไปอยู่ที่ไหนคาดว่าจะเข้าป่าไป
เพราะว่าจุดที่พบรถมอเตอร์ไซค์เป็นบ้านเกิดของในเล็ก
แล้วในเล็กเนี่ยอยู่บ้านเกิดก็ชำนาญในพื้นที่ด้วยนะคะ
ก็ยังตามหาตัวอยู่นะคะเพราะว่าพาเด็กไปด้วยค่ะ